สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับมาพูดถึงผลงานของทีมชาติไทย
ก้าวต่อไปของทีมไทยในอีกสามเกมที่เหลือในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบนี้นะครับ
กลับมานะครับนักข่าวก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนักเตะบางคน
รวมถึงพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
ซิโก้บอกกับสื่อมวลชนว่าหลังจากนี้นะครับ
ขอสู้ต่อในอีกสามเกมที่เหลือ
ซึ่งทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นก็ให้กำลังใจตลอด
แล้วก็บอกว่าพร้อมจะเปิดรับทุกความคิดเห็นในเรื่องของตัวผู้เล่น
ถ้านักข่าวคิดว่าผู้เล่นคนไหนฟอร์มดีเข้าตาในลีก
ก็สามารถส่งบอกตัวเองได้เช่นเดียวกันคนไหนที่ฟอร์มไม่ดี
ก็สามารถบอกให้ตัวเองได้รู้ในการพิจารณา
ช่วยกันนะครับในการสอดส่องหาผู้เล่นดีเข้ามาเสริมทีม
ส่วนระบบการเล่น สี่ สาม สาม ที่จับธนบูลเกษารัฐ
คู่กับวัฒนาพลายนุ่มในตำแหน่งกองกลางตัวรับ

วันนี้เราเห็นว่าตำแหน่งไหนที่ยังขาดตกบกพร่อง
บอกมาเลยครับนะอยากให้ใครเข้ามาบอกมาเลยนะ
แล้วอยากให้ใครหลุดบอกมาเลย นะ นะดีไหมฮะ
ดีไหมช่วยกันว่าในลีกที่เก่งนะครับแนะนำมาเลย
วัยรุ่นนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยพี่ก็ลองได้อยู่แล้ว
เพราะว่าสามเกมนี้เนี่ยท่านนายกอยากให้เด็กนักเตะไทยได้มีประสบการณ์
แต่มีประสบการณ์แล้วต้องได้ผลด้วยนะ
หมายความว่าอยากให้ สู้กับเขาสูสี
เพราะเราต้องเล่นในบ้านนะครับยูเอต้องเล่นในบ้านแล้วก็อีรักษ์ต้องเล่นในบ้าน
อย่าพูดคำว่าลูกรักมันบรรทอน
เพราะวันนี้ลูกรักก็ถ้าพูดถึงว่าถ้าไม่ช่วยพี่โก้
พี่จะไปก่อนเองแล้วนะ นะไอ้ลูกรักทั้งหลายแหล่นี่นะ
ถ้าไม่ขยับตัวเองนะพี่จะไปก่อนแล้วนะ ถูกไหม
ฉะนั้นจะให้พี่ประคองอยู่อย่างนี้มันไม่ได้แล้วนะ
ฉะนั้นถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่ช่วยพี่พี่เอาออกแล้วนะ
ก็ยืนยันจะเปิดโอกาสให้กับทุกคนใครมีฝีมือ
ให้กับทุกคนวันนี้เนี่ยทุกคนมันลูกรักพี่หมดแหละ
ก็คือมันลูกรักของแฟนบอลชาวไทยมันไม่ใช่ลูกรักของพี่หรอก
วันนี้ก็มีคำพูดคมแล้วก็ปล่อยสัมภาษณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับ
หลังจากนี้เดินหน้าต่อไปพร้อมกันในทุกฝ่ายเลยนะครับ
กุญสือใหญ่ทีมชาติไทยก็ยังบอกว่าจะเล็งนักเตะในตำแหน่งเซ็นเตอร์เพิ่มเข้ามาเสริมนะครับ
พูดถึงวัฒนาพลายนุ่มครับที่ลงสนามเกมแรกในนามทีมชาติไทยเจอกับญี่ปุ่นเป็นงานหนักมากนะครับ
ตัวบอกว่ามีหลายจุดที่ยังต้องปรับ
หากได้รับโอกาสก็พร้อมจะพัฒนาฝีเท้าตัวเองให้มากขึ้นครับ
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในในชีวิตที่ได้เล่นทีมชาติ
มันก็รู้สึกกดดันแล้วก็เกร็งในช่วงแรกๆอะไร
แต่พอเล่นไปสักพักนึงก็มันเริ่มปรับตัวได้มันก็รู้สึกดีครับผม
ก็คงความสัมพันธ์กับทีมให้มันมากกว่านี้แล้วก็ การการจ่ายบอลอะไรเงี้ยครับ
มันก็ต้องให้มันดีกว่านี้เพราะว่าในระดับทีมชาติแล้ว
มันไม่มีใครที่มันมันอ่อนอะไรอย่างนี้ครับมันก็แข่งทุกทีมอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ขอให้มาเชียร์กันเยอะอย่างทุกวันนี้
ก็ก็เยอะอยู่แล้วก็อยากให้มันมันเยอะมากขึ้นครับผม

ว่าเป็นคำจำกัดความของนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีในช่วงเวลาไหน
ก็สมควรติดทีมชาติในเวลานั้นทันทีนะครับ
หลังจากนี้ผมเชื่อว่าจะมีหลายคนที่มีกำลังใจ
ในการโชว์ฟอร์มให้กับสโมสรมากยิ่งขึ้นครับ

เกมที่เหลือเปิดบ้านเจอกับสหรัฐอรับอิมิเรต สิบสาม มิถุนายน
จากนั้นเล่นต่อในบ้านนะครับหกมิถุนายนนะครับ
ขอไปนะครับหกมิถุนายนจะอุ่นเครื่องก่อน
กับทางอูสเบคิสถานในการบุกไปเยือน
แล้วก็จะกลับมานะครับแข่งขันเจอกับอีรักษ์สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
และไปเยือนออสเตรเลียวันที่ห้ากันยายน

ในการบุกไปเยือนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพครับ
เราจะได้เห็นการลองผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่า
ที่เรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ในสามเกมที่เหลือครับ